ถามถึงกระแสดราม่าเรื่องคุณพ่อกับพี่

โซเชียลหรือในไอจีอะไรอย่างนี้ไหมคะ
จะบอกว่าไม่ทราบก็คงไม่ได้นะก็ทราบค่ะ
ตามค่ะ เรารู้ตอนทราบข่าวเลยหรือว่า เห็นในไอจีอะไรอย่างเงี้ย

คือมันก็อาจจะเข้ามาพร้อมกันหลายอย่างค่ะ
อยู่ด้วยกันอยู่แล้วค่ะหมายถึงว่าอยู่อยู่ด้วยกันบ้านเดียวกันอยู่แล้วค่ะ
ถ้าให้ตอบแบบคือแอฟว่าก็อาจจะพูดตรงอะนะคะ
ก็ตำหนิก็คงตำหนิค่ะแต่แอฟเชื่อมั่นว่าคุณสงการเข้าใจค่ะ
เพราะว่าและแอฟก็เข้าใจทุกคนนะคะคือทุกท่านที่ออกความเห็นเนี่ยแอฟเข้าใจค่ะ
เพราะว่าทุกท่านมองจากภายนอก คือถ้ามองจากคนภายนอกก็ไม่รู้ว่าเรามีความสัมพันธ์
หรือความผูกพันกันมามากขนาดไหนค่ะโดยเฉพาะคุณสงการกับคุณพ่อนี่ กับคุณตาเนี่ยนะคะ
ก็คือจริงมีความผูกพันกันมากแล้วก็ พอดีว่าผ่านทางด้านการทำงานด้วยค่ะ
คือแอฟกล้าพูดเลยว่าที่คุณตาทำไปเนี่ยมันไม่ได้มีอย่างอื่นเลยนอกจากความรักและเป็นห่วงหลาน
และที่เตือนคุณสงการก็ด้วยความเป็นห่วง คือถ้าเกิดคนที่สนิทนะคะจะรู้เลยค่ะ
ว่าคุณตาเนี่ยค่ะคือทั้งรักแล้วก็ให้ความไว้ใจคุณสงกรานมาตลอด
แล้วก็นอกจากนั้นคือแค่บอกว่ารักมันฟังดูแบบง่ายใครก็บอกได้ว่ารักใช่ไหมคะ
แต่ว่าสิ่งที่คุณตาทำตลอด น่าจะ ห้า ปีแล้วค่ะที่แต่งงานก็คือตลอด ห้า ปีที่ผ่านมา
คุณตาช่วยคุณสงการทำงานอสังหาแทบทุกอย่างค่ะตลอดห้าปีที่ผ่านมาพูดได้เลย
ในสี่โครงการอสังหาที่คุณสงกรานต์เปิดตัวทุกวันนี้ที่เห็นกันคือคุณตาเป็นคนออกแบบตรวจไซต์งานให้คำปรึกษาทุกสิ่งอย่าง
อันนี้เฉพาะเรื่องงานยังไม่นับเรื่องส่วนตัวก็คืออย่างที่บอกว่าแล้วคนเราทำงานมาด้วยกันห้าปีอะค่ะ คือมันต้องมีความรักและความผูกพันอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเรื่องของการตักเตือนมันก็อาจจะมีบ้างค่ะซึ่งแอฟตรงนี้แอฟมั่นใจว่าคุณสงการเข้าใจ
การที่พี่แอฟเป็นคนกลางลำบากใจไหมคะ อืมไม่ลำบากใจค่ะ
หรือแม้กระทั่งคนอ่านแต่ว่าบางทีเราก็ยังไม่มีโอกาสจะอธิบายอย่างนี้ค่ะก็คือแอฟก็คงอธิบายได้ในส่วนของแอฟ
ถ้าในฐานะสมาชิกครอบครัวจะรู้เลยว่าในความสัมพันธ์ของทั้งสองฝ่าย
เขามีความสัมพันธ์อันดีตลอดมาค่ะ
คือถ้าเรื่องของลูกคุณพ่อก็ถือว่าเป็นเรื่องของคู่เป็นของคนสองคนนะคะ
ท่านก็ไม่ได้เข้ามาไม่ได้เข้ามาให้คำแนะนำหรือว่าชี้นำอะไรใดทั้งสิ้นเกี่ยวกับชีวิตคู่
หลังจากคอมเมนต์นั้นแล้วคุณสงกรานต์ได้มีแบบโทรมาขอโทษคุณพ่อหรือ หรือโทรมาเคลียร์อะไรไหม

อย่างคุณพ่อพี่แอฟเองมีเคยเตือนผ่านพี่แอฟไปไปทางฝากบอกอะไรอย่างนี้แทน
ก็ยังอุตส่าห์มีคนจำได้นะ ที่เตือนแอฟในไอจีใช่ไหมคะค่ะ
แอฟลืมไปแล้วแต่ว่ามีคนเขียนเข้ามาในไอจีก็จริงด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
คืออย่างนั้นนะคะท่านก็ก็คือเห็นก็

อยู่แล้วเนื่องจากว่าคุยว่านัดว่าจะมารับลูกอะไรยังไงเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็อาจจะไม่ได้บอกรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เข้าใจค่ะอย่างที่บอกว่าเข้าใจทุกฝ่ายเลยคือเข้าใจคุณสงการเข้าใจคนอ่านซึ่ง
ซึ่งเขาอาจจะคือเขาไม่ได้เห็นในมุมลึกเหมือนเราอะค่ะ
แม้กระทั่งในความเป็นแม่ของปีใหม่คือ
ถึงแม้จะเป็นมุมของคุณแม่แต่แม่แต่เด็กแต่ละคนก็ต่างกันใช่ไหมคะ
อย่างของแอฟเนี่ยคือแอฟเข้าใจค่ะ

แอฟเองก็เคยพาปีใหม่ไปเรียนต่อยมวย
แอฟไม่ได้ต้องการให้ลูกเป็น เรียบร้อยเป็นผ้าพับไว้
ก็ต้องการให้ลูกเก่งในทุกด้านเช่นกัน

แต่คราวนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดปลีกย่อย
คือคือยังไงดีอะคะการไปเรียนกับการไปดูอย่างไม่เข้าใจ

แล้วก็ความสามารถในการทำความเข้าใจของเด็กโต

หรือว่าความสามารถในการเข้าใจของเด็กสองขวบมันก็ต่างกัน
หรือแม้กระทั่งแบบ เรียกง่ายคือปีใหม่กลับมาแล้วแล้วปีใหม่ร้องไห้อย่างนี้ค่ะ
ก็คือเพราะว่าการที่เราบอกว่าดูต่อยมวย
แต่ว่าเราเห็นใครก็ไม่รู้ที่ไม่รู้จักต่อยกันอยู่บนเวที
กับการที่เราเห็นไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามที่เขารัก
คือคุณพ่อคุณแม่หรือจะเป็นแนนนี่ก็
ถ้าเราเห็นคนที่เรารักโดนต่อยเลือดออกอะค่ะ
มันก็ไม่ใช่ความรู้สึกที่ดีใช่ไหมคะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเขายังเล็ก
เราก็อาจจะไม่สามารถอธิบายให้เขาเข้าใจนะตอนนี้ได้
ซึ่งในอนาคตเราก็ต้องอธิบายเขาเข้าใจอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้เร่งรัดก็ไม่มีความจำเป็น
อะไรที่จะต้องทำตอนนี้เขาเพิ่งสองขวบ
อันนี้คือพี่แอฟคุยกับพี่สงกรานต์ไหมคะว่าไม่อยากให้พาน้องไปไหน บอกค่ะ ซึ่ง คือ

ว่าการไปเป็นประจำกับการไปเป็นครั้งคราวมันก็ต่างกัน
ค่ะ คือ เตือน

ไม่ได้คุยกันนะคะแต่แอฟคิดว่าคุณสงการเข้าใจค่ะ
เพราะแอฟว่าคือลึกแล้วอะค่ะ
ทุกคนพ่อแม่ทุกคนก็ต้องรักและเป็นห่วงลูกค่ะ

จริงหรือเรียกกันอย่างนี้อยู่แล้ว

ห่างแล้วก็ตอกย้ำความ

แต่ว่าคือไม่รู้จะตอบแทนคุณสงการยังไง
ไม่ทราบนะคะในมุมของใคร
แต่ว่าในมุมของแอฟแอฟก็อย่างที่เคยบอกไว้ค่ะว่า

มันผุผุนมากยิ่งขึ้นพี่แอฟรู้สึกยังไงบ้างคะ บ้านแอฟไม่นะคะ ค่ะ

วันนี้ก็อย่างที่บอกค่ะยุ่งกันอยู่แล้วค่ะ
กำลังแบบว่า ต้องแบบต้องคอยสอนต้องคอยบางทีก็สอนบางทีก็ปราบ
ก็รู้สึกว่าโฟกัสเราจะต้องเราก็เป็นภาระที่เรามันไม่ง่ายอยู่แล้วค่ะ
เราก็เราต้องพยายามกับตรงนี้ให้เต็มที่อยู่แล้ว
บางทีก็อาจจะไม่ค่อยมีสมาธิกับเรื่องอื่นนะ
อะค่ะ ค่ะ ยังค่ะ
ยังค่ะ ยังไม่ได้คุยค่ะ

แล้วก็คือตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องว่าไม่ใช่แอฟคนเดียวแล้วคือทั้งครอบครัวที่พยายามทำ
แก้ปัญหาไปวันต่อวันเพื่อจะเลี้ยงปีใหม่ให้ได้ดีที่สุดตรงนี้มากกว่าค่ะ
คือมันเลยไปถึง จุดที่ว่า อย่างบางคนมองว่า
เป็นคุณตานะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้อาจจะเป็นแบบ คือเรียกได้ว่า
ไงคะคือคนภายนอกแอฟเข้าใจเลยค่ะว่าเขาจะมองที่ตัวตำแหน่งอะค่ะ
ตอนนี้พอดีว่าครอบครัวเราไม่ได้เหมือนครอบครัว ทั่วไป

เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่ได้มันไม่ได้จำกัดอยู่ที่ว่าใครตำแหน่งอะไรแล้วอะค่ะ
ตอนนี้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรื่องราวในชีวิตจริง
ใครทำหน้าที่อะไรกันบ้างซึ่ง

อย่างทั้งคุณตาทั้งครอบครัวแอฟ
คุณตานี่ดูแลปีใหม่มาก
ทั้งเรื่องการเดินทางความปลอดภัยอะไร
ถึงได้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เพราะว่าคุณตาก็เป็นห่วงหลานมากจริง
แล้วก็คุณตาดูแลด้านนี้มาตั้งแต่ปีใหม่เด็กแล้ว
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่แอฟคะอย่างตอนที่สงกรานต์มารับน้องอย่างนี้มีโอกาสได้เจอกันบ้างไหมคะ

ก็

อย่างที่พี่แอฟว่าเขายังไม่เคยง้อเลย มันไม่มีการง้อเกิดขึ้น
คือหมายถึงว่าจริง มันเป็นเรื่องที่ผ่านมานานแล้วอะค่ะ
อย่างที่บอกคือแยกกันมาปีนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ไม่ทราบค่ะไม่ทราบเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้คุยกันค่ะ
คือตอนนี้ก็คือ

ค่ะ อย่างเห็นว่าใกล้จะวันเกิดน้อง ใกล้วันเกิดปีใหม่คือช่วงปีใหม่จะไปเที่ยวพักผ่อนหรือว่าจะไปฉลองที่ไหนกับน้องไหมคะ ก็
อาจจะไม่ได้ไปไหนไกลค่ะเพราะว่าเพิ่งพาปีใหม่ไปฝรั่งเศส
อย่างมีแบบเป่าเค้ก ค่ะ
วันนี้ก็วันนี้ก็พาปีใหม่ไปเป่าเค้กกับเพื่อนๆที่โรงเรียน
เพราะว่าต้องเป่าล่วงหน้าเดี๋ยวโรงเรียนจะปิด
แล้วเขาว่าไงบ้างคะเขาสองขวบรู้ไหมคะวันเกิด ตื่นเต้นค่ะ
ได้ได้ได้ เดี๋ยวขออวยหน่อยดิได้ไหม ขออวยด้วยขออวยด้วย
อวยพรหน่อยนะอวยพร ขออวยด้วยนะ ขออวยด้วย ต่อนะ

เอามือหนิง เดี๋ยวก็มีหน่อยค่ะ

ไหม ทำไมพอยัง